ท่านผู้ชมครับมาตามความคืบหน้า
คดีรถยนต์ถูกระเบิด
จนพังเสียหายยับเยอะเลยนะครับ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในค่ายกองร้อยต่อชดที่สี่หนึ่ง
ที่ตำบลบางนอนอำเภอเมืองจังหวัดระนอง
เมื่อคืนวันที่ห้าตุลาคมคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา
นะครับนี่ฮะสภาพของรถคันนี้นะครับ

ผู้เสียชีวิตก็คือสิบเอกสุพัฒนาชัยมากสถิต
อายุสามสิบห้าปีสิบเอกพัฒนาชัยเนี่ย
สุพัฒนาชัยเนี่ยเป็นทหารพรานที่สี่สิบเอ็ด

ทีนี้ทางค่ายต่อชะดอที่ระนองเนี่ย
ค่ายต่อชดกองร้อยต่อชดสี่หนึ่งห้า
เขาก็ให้ทหารชุดปฏิบัติการ
รักษาความสงบเรียบร้อยของมธบสี่สิบสี่ที่ชุมพรหกนาย
มาพักอาศัยอยู่ที่บ้านพักในค่ายได้
เอกสุพัฒนาชัยก็มีรถยนต์ส่วนตัว

ปรากฏว่าคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาตอนที่

ปรากฏว่าผู้ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
บอกว่าพอขึ้นไปสตาร์ทรถ

แล้วเพื่อนที่อยู่แถวนั้นก็รีบมาดูนะครับ
ตอนแรกก็บาดเจ็บสาหัสนะฮะ
เอกสุพัฒนาชัยก็ร้องขอความช่วยเหลือนะครับ
ก็ช่วยกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เสียชีวิตนะครับ

เป็นเหตุประมาทของผู้เสียชีวิต
ที่เอาระเบิดมาเก็บไว้ในรถยนต์หรือเปล่า
แล้วมันระเบิดขึ้นจังหวะนั้นพอดีเลย
หรือสองเป็นเหตุถูกฆาตกรรม
มีคนเอาระเบิดมาวางไว้ที่รถ

เพื่อที่จะฆาตกรรมนะฮะยังไม่ได้สรุปนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตามความคืบหน้านะครับ
ซึ่งวันนี้ที่เกิดเหตุก็คือในกองร้อย
ต่อชดสี่หนึ่งห้าที่จังหวัดระนอง
ชุดสืบสวนของสพเมืองจังหวัดระนอง
พิสูจน์หลักฐานด้วยมาตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โดยจากรายงานข้อมูลเบื้องต้นพบว่าที่เกิดเหตุ
การเกิดเหตุลักษณะเนี่ยเป็นการเหมือนกับ

ไม่ใช่อุบัติเหตุเครื่องยนต์ขัดข้อง
ที่หลงเหลือในจุดเกิดเหตุตรวจสอบเนี่ย
พบว่าผู้ก่อเหตุ
ใช้ระเบิดชนิดไหนอะไรยังไงเนี่ย
อันนี้ยังกำลังตรวจสอบอยู่นะครับ
แต่มันมีเรื่องของ

ปัจจุบันที่เสียชีวิต
ไม่ได้เสียชีวิตจากถูกระเบิดชนิดลูกเกลี้ยง
เนื่องจากลักษณะของการระเบิดเป็นการกระจายขึ้นมาที่ห้องผู้โดยสาร
คล้ายกับถูกผู้ไม่หวังดี
เอาระเบิดมาติดไว้ใต้ท้องรถฝั่งคนขับ

แล้วก็มีภาพภาพหนึ่งในที่เกิดเหตุ

อกจากจะทำลายตัวรถจนเหล็กฉีกขาดแล้ว
แรงระเบิดยังทำให้พื้นดินยุบลึก
ประมาณยี่สิบเซนติเมตร
ส่วนรถยนต์นะครับ

ทำการเคลื่อนย้ายไปเก็บไว้ในที่เก็บของกลาง
เพื่อให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันทางพันธุ์ตำรวจเอกปริญญา
ตันทสุวรรณภูมิกับการสพเมืองระนอง
ให้ข้อมูลว่าตอนนี้ตำรวจได้เรียกพยานในที่เกิดเหตุ
คนใกล้ชิดกับผู้ตายมาสอบปากคำไปเกือบสิบห้าปาก

ประเด็นไปที่เรื่องปัญหาความขัดแย้งในหน้าที่การงานของผู้ตาย
กับเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว

เชื่อมโยงกับเรื่องความมั่นคงความไม่สงบ
ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้หรือไม่
เพราะว่าสิบเอกสุพัฒนาชัยเอง

ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
มีทหารคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์
เล่าเหตุการณ์วันเกิดเหตุให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟัง

ของวันศุกร์ที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมา
เอกสุพัฒนาชัยเดินออกมาจากบ้านพักในค่าย
ขึ้นรถยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านพัก
เพื่อจะขับออกไปทำธุระด้านนอกนะครับ
พอสิบเอกสุพัฒนาชัยเข้าไปนั่งในรถ
ก็เสียบกุญแจสตาร์ทเครื่องยนต์ตามปกติ

ขณะกำลังจะเคลื่อนรถออกจากบ้านพัก
จู่ก็เกิดการระเบิดขึ้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะครับ
ทำให้สิบเอกสุพัฒนาชัยถูกแรงอัดระเบิด
บาดเจ็บสาหัสมีบาดแผลชะกัน
โดยเฉพาะบริเวณท่อนขาด้านบนนะครับ
ตอนนั้นผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ

แล้วก็นำตัวสิบเอกสุพัฒนาชัยไปส่งโรงพยาบาลระนอง
แต่ว่าก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ค่ะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปตรวจสอบทางเข้าออกนะคะ
ของค่ายตชดสี่หนึ่งห้าค่ะ
คือทางเข้าไปบ้านพักที่เกิดเหตุเนี่ย
เข้าออกได้สองทางค่ะคุณผู้ชม
ทางแรกคือเส้นทางหลักที่จะต้องผ่านป้อมตรวจของเจ้าหน้าที่
ส่วนทางเข้าอีกทางหนึ่งจะอยู่ถึงก่อนป้อมตรวจการ
ซึ่งจากข้อมูลของเจ้าหน้าที่ทหารที่ให้ข้อมูลมานะคะ
คือจุดนี้เนี่ยใครก็สามารถผ่านเข้าออกได้

แต่วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

ที่สามารถตัดทะลุไปยังบ้านพักของสิบเอกพัฒนาชัย
เจ้าหน้าที่ต่อชดให้เข้าออกค่ายได้แค่เส้นทางเดียวแทนค่ะ
ทางครอบครัวได้มีการจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรม

ที่วัดป่ออิดอำเภอประทิวจังหวัดชุมพร

ครอบครัวเชื่อว่าสิบเอกสุพัฒนชัยถูกลอบทำร้ายนะคะ
พี่สาวของสิบเอกสุพัฒนาชัยนางสาวสยานัน

รับว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นอุบัติเหตุนะคะ
โดยเฉพาะการพกอาวุธระเบิดแล้วเกิดพลาดท่าระเบิดทำงานเองเนี่ย

เพราะว่าสิบเอกสุพัฒนาชัยไม่เคยพกลูกระเบิดไว้ในรถนะคะ

สิบเอกสุพัฒนาชัยไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
แต่ยอมรับว่าช่วงต้นปีที่ผ่านมา

ถูกลอบยิงขณะปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
ตอนนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ สี่สิบแปด

ก็เลยให้ย้ายมาประจำการที่มณฑนทหารบกที่ สี่สิบสี่
ประจำจังหวัดชุมพรจังหวัดบ้านเกิด
จนกระทั่งมาถูกลอบสังหารค่ะ
น้องชายพี่ไม่มีระเบิดไม่มี

แม้กระทั่งปืนน้องชายพี่ยังไม่พกเลยยังไม่ยัง

คือถ้าเขามีอะไรก็แล้วแต่น้องชายพี่จะบอกพี่หมด
จะบอกพี่แต่ที่เขาไม่บอกพี่คือเรื่องงาน

เขาบอกกับพี่ว่าพี่อ้อยคอยดูนะว่าผมอะ

พี่เราบอกว่าหมึกจ่านะสอบให้ได้ก่อน

พี่ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันเป็นลางอะไรนะ
เรื่องแบบนี้คือพี่ไม่ได้คิดว่ามันเป็นลางอะ

น้องชายพี่ เหมือนเหมือนเขาเหมือนเขาถูกฆ่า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

พี่ไม่รู้จริงว่าน้องชายพี่ตายเพราะอะไร

เพียงแต่อยากจะขอขอซื้อขอแบบขอให้เขาขอช่วย

พี่อยากจะให้ขอขอผู้ที่เกี่ยวข้องนะ

เมืองละนองขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย
ช่วยช่วย ช่วยให้ความเป็นธรรมกับน้องชายพี่ด้วย
ส่วนทางด้านของพี่ชายของสิบเอกสุพัฒนาชัย

ก็บอกว่ามั่นใจว่าเหตุการณ์นี้
คนก่อเหตุต้องเป็นคนในอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะว่าคนภายนอกไม่มีทางที่จะนำอุปกรณ์ระเบิดเข้าไปประกอบ
หรือติดตั้งภายในค่ายทหารแน่
ทุกคนในครอบครัวก็ขอฝากให้เร่งจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วค่ะ
ผมว่าที่คิดนะไม่ใช่คนนอก

คนวงนอกเนี่ยฆ่าไม่ได้หรอกผมไม่เชื่อ

ขอให้จับคนที่ทำความผิดใช่ไหม
ให้ ให้ได้ให้ได้ด้วย
ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะครับว่า

เคยนำรถไปซ่อมหลายครั้ง
อาจจะเป็นช่องที่ทำให้มีผู้ไม่หวังดี
นำระเบิดมาติดไว้ที่ใต้ท้องรถหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
เรื่องนี้ทางครอบครัวบอกว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ว่าข้อสันนิษฐานนี้จะเป็นจริงหรือไม่นะครับ
แต่ว่าถ้าตามข้อมูลการซ่อมรถยนต์
ของสิบเอกสุพัฒนาชัยเนี่ยนะ

แต่ถ้าจะเป็นการลอบวางระเบิด

เพราะว่าล่าสุดก็คือสิบเอกสุพัฒนาชัย
เอารถไปซ่อมครั้งสุดท้ายก็คือตั้งแต่สองสามเดือนที่แล้ว

ทางครอบครัวจะจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพทั้งสิ้นเจ็ดคืนนะครับ
แล้วก็มีกำหนดพิธีชาปนกิจศพสิบเอกสุพัฒนาชัย
วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ตุลาคมที่จะถึงนี้นะฮะ